เหตุการณ์คล้ายกันแต่คราวนี้เป็นสาวปากน้ำที่สมุทรปราการ
งานงอกฮะนั่งรถแท็กซี่อยู่ดีเจอแทะโลเหมือนกัน
และที่สำคัญพอแจ้งตำรวจตำรวจก็เรียกแท็กซี่คนนี้มาตรวจสอบตกใจ
ตำรวจต้องตกใจต้องเอาขาของพี่จ่ามากุมขมับแทน

เพราะอะไรเพราะว่าเวลาจับเนี่ยหนุ่มคนนี้เขาบอกว่าเขาซี้กับลุงป้อม
ซี้ขนาดไหนตอนผมเด็กไอ้หนุ่มคนนี้นะตอนผมเด็กๆเนี่ย
ป้อมเคยอุ้มอย่างนี้นะแล้วลุงป้อมรักผมมากไปไหนมาไหน
ป้อมอุ้มผมไปเที่ยวตลอดเฮ้ย ป้อมเดียวกันเหรอ ป้อมไหน
ลุงป้อมที่พวกคุณรู้จักกันนั่นแหละย้อนไปดูเหตุการณ์กันก่อนฮะ

เสียงน้องน่ารักจังเลย
ช่วงนี้พี่ก็เหงาเหงาอยู่เหมือนกัน
ฟังปานธนพรทุกวัน
อยู่คนเดียวมันเหงา เข้าใจ
จริงพี่เป็นพม่าที่พูดไทยชัดที่สุด

เสียงน้องน่ารักจังเลย
หนูก็ว่าแพง แพงเหรอครับ ใช่ ใช่ครับ
ติเหตุนะครับ

เห็นพี่ใส่แมสเลย แล้วพี่เป็นโควิดเลยครับ พี่ถึงใส่แมส พี่ใส่อยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหมี พี่ตกใจครับ พี่ครับ น้องมาจากไหนครับทำไมสวยจังครับ น้องมาจาก
บ้านค่ะ พี่ไม่เคยเจอผู้หญิงน่ารักอย่างนี้มาก่อน โหนี่สาวปากน้ำตะลึงเลยฮะ โอ้โห พิเศษแล้วล่ะงานเนี้ย
คือแล้วไปไปโชว์เหนือพี่แท็กซี่เลย
ขนาดนั้นเลยครับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เนี่ย
พฤติกรรมแสบสันเหลือหลายจริงๆแสบสันสั่นประสาท
เพราะว่านอกจากการแทะโลมและร้องเพลงประหลาดให้ฟังแล้ว
ประหลาดให้ฟังแล้วยังไม่พอยังมีการโกงค่าโดยสารอีกฮะ
คือเวลาไปเนี่ยคือพอนั่งปุ๊บรู้สึกตัวแล้วว่าไม่ปลอดภัย
จะขอลงก็เลยต้องผ่านซอยซอยหนึ่งเนี่ยจากสี่สิบบาทขอเพิ่มอีกหกสิบบาทฮะ
จำเป็นต้องจ่ายไปหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทแบบเต็มไม้เต็มมือเลย
และล่าสุดเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการไว้แล้ว
เรียกตัวธเนศธเนศวัย สี่สิบห้า ปีคนขับแท็กซี่คนนี้มาสอบปากคำฮะ
อันนี้เรื่องจริงแต่ต้องการเงินเอาเงินไปจ้างมอเตอร์ไซค์
เพื่อไปซื้อน้ำมันมาเติมให้กับแท็กซี่แค่นั้นเอง
แล้วพูดจาแทะโลมผมไม่ได้พูดจาแทะโลมนะ
ผมเป็นคนชอบพูดผมเป็นคนช่างจ้อช่างเจรจา
ดังนั้นเจอลูกค้าหรือเจอคนที่ขึ้นรถแบบนี้
มักจะมีการพูดจากันเฉยๆไม่ได้มีการจีบแต่ประการใด
ธเนธแล้วฟังตรงนี้ธเนธบอกเขาเป็นหลานแท้
หลานแท้ของลุงป้อมลุงป้อมไหน
ก็ลุงป้อมเดียวกับที่พวกคุณสามคนอ่านอ่านข่าวทุกวันนั่นแหละ
ป้อมเนี่ยรักผมขนาดไหนรู้ไหม
เวลาผมเด็กเนี่ยลุงป้อมมักจะมาหาแวะมาอุ้มผมไปเที่ยว
ทุกที่เอาเข้าเอวไปเที่ยวเลย ใส่เอวเลย
อดอ้าขาใส่เอวเลยแล้วไปเที่ยวตลอดทุกที่เลย

ประชารัฐนะพี่สมัยหน้าเลยลุงป้อมนี่ก็สุดยอดครับ

สมัยเด็กเขาก็เลี้ยงผมอะครับ

ถังด้วย อืม

ถังเลยเหรอครับ ตำรวจบอกตาลุกเลย เออ
งงมากเลยว่าโอ้โหนี่กล้าอ้างลุงป้อมขนาดนี้

แต่กล้าอ้างลุงป้อมเลยก็ตกใจไปตามๆกัน
แต่ที่สุดแล้วคุณแม่มาหงายการ์ดให้รู้
ว่าลูกชายเนี่ยมีอาการเขาจะเป็นไบโพล่านะ
มีอารมณ์สองคั่วมีสองบุคลิก
และที่สำคัญมีอาการทางสมองด้วย

คุณแม่ออกมาหงายการ์ดแบบนี้เรียบร้อยนะฮะ
ขณะที่ตำรวจพอเรียกตัวมาแล้วก็มีการตั้งสองข้อหาคือ
เรียกเก็บค่าโดยสารเกินอัตราและพูดจาไม่สุภาพนะครับ
ปรับเป็นเงิน หกพัน บาทถ้วนด้วยกันกับเหตุการณ์ครั้งนี้ฮะ

ถ้าเจอพฤติกรรมประหลาดของคนขับรถเนี่ย
ถ่ายเก็บไว้เอาไว้ดำเนินคดีในภายหลังได้

แล้วตกใจอ้างลุงป้อมด้วยสะดุ้งโยง นะคะ